ผู้ชายคนนี้คุณอยู่กระโดดไปแล้วทำท่าใส่คนขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้

คุณ แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิง

เดี๋ยวดูนะเขาวิ่งไปกลางถนนเลย
แบร่ใส่คนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นผู้หญิงวัยสามสิบกว่า

ร้องกรี๊ดลั่นสนั่นซอยเลยนี่จังหวะนี้

กะจะไปดักจี้ดักป้นเขาหรือเปล่า

พอร้องเสร็จนะสามีวิ่งมาช่วย
เพราะว่าเพิ่งขี่มาจากบ้านได้ไม่ไกล

ผู้เสียหายคือนางสิริวัลภูลมุสิกอายุ สามสิบสาม ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
ออกมาได้นิดเดียวฮะจะไปซื้อของร้านสะดวกซื้อ
พอมาถึงตรงนี้มันใกล้จะออกถนนใหญ่แล้วปรากฏว่า
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้นายธวัฒน์ขุนเต่าอายุสามสิบปี
พุ่งขึ้นมาเลยกระโดดดักหน้ารถจักรยานยนต์ของเธอ
ทำมือทำท่าคล้ายจะข่มขู่จะชิงทรัพย์แล้วครับ
ด้วยความตกใจฮะนางสิริวัลส่งเสียงกรีดร้องเสียงดัง
คนร้ายโอ้โหทำไมเสียงดังอย่างนี้พี่
เห็นท่าไม่ดีวิ่งหลบหนีไปแต่ไม่รอดฮะ
เพราะว่าสามีของนางสิริวัลวิ่งตามมาไล่จับ
แล้วก็ส่งตำรวจได้ทันทีนะฮะ
นี่เห็นไหมคุณสิริวัลบอกวิ่งมาจ้ำเลยเนี่ย

คือดีมากเลยนะตกใจแล้วร้องเสียงดังอย่างนี้ดีมากเลย

ส่วนนี้โอ้โหสามีพี่สิริวัลจะเข้าซัดคนนี้เขาให้

ก็ต้องรอให้การกับตำรวจสภาพใบหน้านะก็บาดเจ็บด้วย
เนื้อตัวคุณเห็นไหมมอมแมมไปหมดเลย
เพราะว่าปลุกปั้มอยู่กับสามีของพี่สิริวัล
พอถูกจับแบบนี้นะฮะเขาให้การแบบนี้

ผมไม่ได้ป้นฮะผมไม่ได้ชิงทรัพย์อะไรเลยครับ

ไปตามเมียกูอะเนี่ยป้าเมียกูมาจีตัวมึง

ไม่ได้ทำผมเดินมาดีของผมเขาบอกแบบนี้

หรือว่าเขามาเรียกฮะอย่าอยากติดรถไปด้วยหรือเปล่า
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงต้องคุมตัว

ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์แล้วครับ
ต้องตรวจปัสสาวะนะว่ามีสารเสพติดหรือไม่
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งคุณป้าครื้นนะ
คุณป้าบอกว่าหลังรู้ข่าวตอนนี้กลัวเลย
ต้องปิดประตูบ้านตั้งแต่หัวค่ำเลย
เพราะป้าเองก็เป็นผู้หญิงอยู่บ้านเพียงคนเดียว
วอนตำรวจลาดตะเวนบ่อยหน่อย
ดูแลความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะครับ